ลูกเกดเมธานีมารายการเรื่องนี้ต้องขยาย
ก็เลยคว้ามาถามถึงประโยคยอดฮิต

นะคะที่แบบว่าเนี่ยแฟนนางงามที่เป็นแบบว่าเทยทั้งหลาย

ดังมากนะคะรวมไปถึงค่ะ

การตอบคำถามดราม่าแฟนนางงามอีก
ไม่ปลื้มฟ้าใสไม่ปลื้มน้ำตาล
โอ้โหพี่เกดจะตอบยังไงนะคะ

โอ้โหเรายังรู้สึกเลยว่าอยากจะฉี่ลาด
คือแบบมันดีใจจนมันบางครั้งเราดีใจเราแบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มึงจะไปว่าอะไรเขาอีก เป็นอะไร อีพวกที่ว่าลองขึ้นไปยืนกันเองได้ไหม

ชอบนะ ไอ้พวกที่ว่าน่ะมันเป็นอะไรลองไปยืนบนเวทีดูเองสิ